สินค้าหลายอย่างขึ้นราคาในช่วงเวลานี้

เฉลี่ยพันถึงสามพันนะฮะ

วัสดุอุปกรณ์ต่างมันขึ้นราคา
ค่าขนส่งต้นทุนมันขึ้นราคา

ที่อำเภอบ้านหมอสระบุรีบอกว่า

ให้ผ่อนได้ ผ่อนชำระได้

ไม่ต้องไปกู้อะไรดอกโบ้งดอกเบี้ยไม่มีด้วย

แต่เอาเป็นว่าภายในเวลาสามเดือนก็แล้วกัน

ลงกันสามเดือนคือต้องจ่ายภายในร้อยวันนะครับผม การผ่อนจ่ายครับผม การผ่อนจ่ายนะ ศพเนี่ยเขาเขาจนจริงไม่มีเงินเราจะ จริงๆแล้วเราก็มีกิจกรรมทำบุญหีบศพมีการรับบริจาคโลงศพแล้วเราก็ให้การ

หลายอย่างก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ